อาจจะเป็นที่น่าจดจำแล้วก็หลายคนฟังแล้วรู้สึก
อื้อหือยังแบบเยอะจริงแล้วก็ลงใบสมัครกันไป
อยากจะไปสมัครเป็นพนักงานล้างจานค่ะ

คนฟังถึงปุ๊บโอ้โหมีแบบนี้ด้วยเหรอ
ค่าตอบแทนมันเป็นแบบเหมาเก้าหมื่นบาทเลยเหรอ
เจ้าของร้านบุฟเฟ่เขายืนยันว่าเขาจ่ายจริงจ้างจริงนะคะ
คนก็ไปเขียนใบสมัครส่วนบางคนก็สงสัยว่า
ทำไมค่าตอบแทนถึงสูงขนาดนี้

นายอนุวัฒน์สกุลเนรมิตแล้วก็นายไพโรธค่ะ

เขามีการเปิดเผยบอกว่าการประกาศรับสมัครพนักงานล้างจาน

จากว่าทางร้านประสบปัญหาเรื่องของคนงานในแผนกล้างจาน
เพราะว่ายังจ้างแบบไม่เป็นระบบ
ทางร้านก็เลยต้องคอยแก้ปัญหาอย่างนี้มาตลอดเวลา
โดยโยกพนักงานแผนกอื่นนู่นนี่นั่น

ส่วนการประกาศรับสมัครเนี่ยเพราะว่าอยากจะหาผู้ที่มารับผิดชอบเลยนะคะ
รับผิดชอบแผนกนี้แบบเป็นระบบ
เพื่อลดภาระที่ทางร้านต้องคอยแก้ปัญหาตลอดเวลา

ซึ่งการจ้างเนี่ยจะเป็นแบบเหมา เก้าหมื่น บาทต่อเดือนนี่คืออย่างนี้
ในทีมเนี่ยค่ะคุณจะมีกี่คนก็ได้
ให้บริหารจัดการกันเองอย่าให้เสียงาน
โดยงานเนี่ยจะหนักในช่วงวันหยุด
ก็คือวันหยุดด้วยวันศุกร์เสาร์อาทิตย์
ที่จะต้องใช้จานภาชนะเนี่ยราวหนึ่งหมื่นใบ
ส่วนวันธรรมดานั้นลูกค้าน้อยค่ะ

เขาใช้เครื่องล้างอัตโนมัติอยู่แล้วนะสองเครื่องค่ะ
แล้วทีนี้ก็มีการล้างทำความสะอาดพร้อมกับฆ่าเชื้อ
พนักงานก็จะมีหน้าที่ก็คือรับจานที่ใช้แล้ว
เข้ามาจัดการเศษอาหารเอาออก
ล้างน้ำชำระสิ่งสกปรกเบื้องต้นค่ะ
แล้วก็เอาภาชนะที่มีเนี่ยเข้าเครื่อง

เรียงแยกประเภทก่อนจะส่งให้แผนกจัดวางอาหารต่อไป
ก็จะเป็นแบบนี้คือเหมามาเลยว่า
ในทีมคุณเนี่ยเก้าหมื่นเนี่ยในทีมคุณไปหาเลยจะใช้คนทั้งหมดกี่คน

แล้วก็แบ่งมาแล้วเนี่ยว่าจานจริงเต็มที่อะ

แม่นะฮะถ้าล้างมือแล้วก็ไม่มีเครื่องล้างจานนี่

วันละหมื่นใบ โหนะครับเพราะฉะนั้น
ก็ลองดูใครที่ว่างงานรวบรวมทีมนะฮะ
และคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยล้างจานได้หมื่นใบเนี่ย

และที่สำคัญคืออาจจะไม่งานไม่หนักมากนะครับ

เอา ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย
เพิ่มเวลาพบกันเร็วขึ้น